ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับที่พิษนุโลกนะครับ
ล่าสุดนะครับมือปืนที่ยิงเพื่อนตายสองศพมามอบตัวแล้วนะฮะ
อ้างว่าแค้นถูกผู้ตายตีท้ายครัว แล้วก็แอบมายิงปืนใส่บ้านด้วย
ที่ไปทึกทักเอาไปสองพี่น้องที่ถูกยิงตายใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ นี่
ยิงในแวงจันทคุณกับนายมนูจันทคุณสองพี่น้องนะฮะที่เป็นญาติกันนะครับ
เสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนเจ็ดมิถุนายนนะครับ นี่มา ยอมมอบตัวนะฮะ
กับพันธบทเอกวิสุทธิ์คล้ายแสงภูมิกับการสพวัดโบดเจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่
เช้าวันนี้นายมาดินนะฮะติดต่อขอมอบตัวผ่านนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
แล้วก็นัดหมายให้มารับตัวกันที่อบตหินลาศอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
นายบาดินเนี่ยอย่างที่เห็นตอนแรกนะครับ พอเห็นตำรวจมาก็เดินลงมาจากรถ
ยกมือสองข้าง นั่งลงกับพื้น เพื่อแสดง การมอบตัว ว่าไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้น
ยินยอมมอบตัวตำรวจก็นี่จับให้ลุกขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอน
ตามหมายจับต่างๆแล้วคุมตัวมาสอบสวนขยายผลต่อที่สพวัดโบดนะครับ
นี่ปืนกระบอกนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
พิศนุโลกพลตำรวจตรีธวัฒน์วงสง่ามาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จก็นำตัวมาแถลงข่าว
นายบาดินเนี่ยสารภาพอ้างว่า
สาเหตุที่ไปยิงเขาตายเนื่องจากแค้นในแวง
แค้นอยู่สองเรื่อง คือในแวงไปก่อเหตุยิงปืนใส่บ้านเขา เมื่อกลางเดือนพฤษภาคม
นายบาดินถึงขั้นท้านักข่าวบอกถ้าไม่เชื่อผมเนี่ยไปดูรอยกระสุนที่หลังบ้านได้เลย
ยังมีรอยกระสุนอยู่เลย อีกประเด็นนึงก็คือ เขาบอกเขาระแวง อันนี้ไม่ใช่ระแวงนะ
นายบาดินอ้างว่า อดีตเมียเขาเป็นคนบอก แต่มันคนละเรื่องเลยนะ

นายบาดินหลอนยาคิดไปเอง
ระแวงไปเองหลอนยาเสพติด
และอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย

กับอดีตภรรยาของนายบาดิน

หนึ่งในผู้ตายให้ขี่จักรยานยนต์

ซึ่งบ้านของนายแวงคือบ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อให้มาเคลียร์ใจกันเรื่องชู้สาว

ปรากฏว่า ภรรยา

ทั้งที่ตั้งใจจะมาเคลียร์กันแค่นี้

ที่นำมาด้วยเนี่ยจ่อยิงทั้งสองคน

นายบาดินอ้างว่าตั้งใจยิงนะฮะ

ไม่มีเจตนายิงเมียของนายแวง

นายมาดินวันนี้บอกไม่สำนึกผิดนะครับ

แต่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม ใช่ครับ อ่าฮะ เราจับได้ยังไงครับมีหลักฐานอะไร เมียพูดว่ายังไง อ่า อ่าอืม เมียผมพูดเอง ผมถามครับ ว่ามีเขาคนนี้หรือเปล่าเมียก็บอกว่ามี

เพื่อไปให้กำลังใจ

ทั้งสองศพนะฮะ
ได้คุยกับแม่ของมนูนะครับ
หนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตนะครับ แม่บอกว่าดีใจที่ตำรวจจับตัวคนร้าย

ระแวงว่าคนร้ายจะย้อนมาก่อเหตุ

หวาดระแวงกันทั้งวันทั้งคืน

นายบาดินเนี่ยใส่ร้ายลูกชายเธอนะฮะ

มันจะกลับมาทำร้ายใครอีกอะไรอย่างนี้

ก็โอเคค่ะสบายใจขึ้น
จุดทูปบอกแล้วก็ว่าได้คนร้ายแล้ว
คนร้ายยอมมอบตัวแล้ว

หนึ่งในผู้ตายบอกว่าที่ตำรวจ
จับตัวนายบาดินได้ในวันนี้เนี่ย

เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วนายบาดินเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวเอง
เกรงว่าจะโทษไม่หนักจะติดคุกไม่นาน
แล้วพ้นโทษออกมาจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
เพราะฉะนั้นอยากให้นายบาดินได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย
ที่นายบาดิน อ้างว่า สามี เธอไปยิงใส่บ้านเขาก่อนเนี่ย และเรื่อง ชู้สาว นี่
ยืนยันว่าไม่จริงนะครับเพราะสามีไม่มีปืน
ถ้าจะมีก็ปืนแก๊ปกับปืนอัดลมเอาไว้ยิงนกยิงหนู
ซึ่งตำรวจก็ยึดไปตรวจสอบแล้วเพราะฉะนั้นนายบาดินโกหก
รวมทั้งเรื่องที่คิดไปเอง เรื่องที่ว่าสามีเธอเนี่ยเป็นชู้กับเมียเก่าของนายบาดิน
ก็ไม่สบายใจอยู่ดีที่ที่มันแบบทำเป็นไปมอบตัวอย่างนี้
มันคิดว่ามันมอบตัวอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะติดไม่นานใช่ไหม
อยากให้มันเจอข้อหาประหารเป็นคดีแบบประหารชีวิตไปเลย
เพราะว่ามันเป็นตัวอันตรายค่ะ
ทีนี้นายบาดินเขาบอกผมเนี่ยถูกทางในแวงมายิงใส่บ้านก่อน

นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะฮะไปบ้านนายบาดินนะครับ
ที่เขาบอกมีรูกระสุนรอยกระสุนอยู่หลังบ้านอะ
ไปถึงก็เจอแม่ของนายบาดินนะฮะ
แม่เขาพามาดูนี่เขาบอกนี่เห็นไหมยังมีอยู่จริง
รูกระสุนตรงนี้นะครับลักษณะจ่อยิงทะลุมาจากประตูหลังบ้าน
กระสุนนี่ผ่านทะลุ ผ่านตู้เสื้อผ้าที่เป็นบานกระจก
แล้วไปถึงผนังห้องนอนของพ่อกับแม่นายบาดิน
อย่างนี้นะฮะแม่ของนายบาดินบอกว่า
วันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านนะ
ไม่อย่างนั้นนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะโดนหรือเปล่านะ
ปืนใครมันก็ต้องไปดูอีกใช่ไหมว่า ในแวงเป็นคนยิงจริงหรือเปล่า
ตามที่นายบาดินบอกเนี่ยฮะ ต้องไปไล่ตรวจสอบเลยว่าปืนมันขนาดไหนยังไง
จากใครไล่ย้อนไปอีกอะ คือแม่ของผู้ต้องหาบอกแม่ก็ตอบไม่ได้ ค่ะ
ว่าเป็นฝีมือใครเพราะว่าวันนั้นเนี่ยแม่ไม่ได้อยู่บ้าน
แต่ลูกชายก็อาจจะรู้นะซึ่งลูกชายก็สารภาพอ้างว่าคือนายแวงหนึ่งในผู้ตาย
ซึ่งเธอก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยขยายผลตรวจสอบจุดนี้ให้ด้วย
ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเกี่ยวข้องกับปมที่ลูกชายไปก่อเหตุยิงเขาตายหรือไม่

ไม่รู้ ไม่รู้ประมาณกลางเดือนที่แล้วได้ไหม
ก็ประมาณนั้นมั้งมันทะลุไปนี่ แล้วทำไมต้องยิงห้องแม่ด้วย
คิดว่าลูกตัวเองยิงแล้วก็ถามยิงดินยิงปืนทำไมในบ้านทำไมอะที่ไหน
มาดูอ้าวผมไม่ได้ยิงห้าผมยิงก็ยิงห้องผมไปยิงห้องแม่ทำไมมันว่าอย่างนี้นะ
ซึ่งเขาก็เลยปักใจว่าน่าจะเป็นพี่แวง ก็ไม่รู้ ก็ประมาณนั้น เขามี ปัญหาอะไรที่มันแตก ก็ไม่รู้อีก ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหานายบาดินสามข้อหานะครับก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาเรื่องการพาอาวุธปืน แล้วก็เรื่อง
การยิงปืนนะครับจะส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพิศนุโลกวันพรุ่งนี้ครับ